คุณผู้ชมดูเรื่องโควิดกันหน่อยค่ะ

ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อที่เป็นผู้ติดเชื้อในไทย

ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าผู้หญิงคนนึง
ส่งตัวจากโรงพยาบาลย่านราชบูรณะ

แล้วบอกว่ามีการปอดติดเชื้อผลจะเป็นโควิดหรือเปล่า
ล่าสุดผลออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
เป็นผลแล็บสามแห่งยืนยันตรงกัน
ว่าเธอไม่พบเชื้อนะคะ
โอ้โหตอนแรกนี่ที่เราได้ยินข่าวตั้งแต่เมื่อวาน

เพราะว่าเธอไม่ได้เดินทางไปเมืองนอกนะ
อยู่ที่นี่นั่นแหละแต่ว่าพักอยู่ในบ้านเดียวกัน

สำคัญมากว่าที่มาที่ไปว่าเธอจะติดเชื้อหรือไม่นั้น
มันเกี่ยวข้องกับคนที่ไปถูกกักตัว
พอคนคนนั้นถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
ยังมีเชื้อโควิดหรือเปล่าแล้วเอามาติดคนในบ้านหรือเปล่า

ต้องเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด ต้องเพิ่มเป็น ยี่สิบแปด วันไหม
แต่ว่าล่าสุดทางด้านในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็ยืนยันว่าผู้หญิงอายุ สามสิบเอ็ด ปีคนนี้ที่เธอป่วยเป็นปอดอักเสบรุนแรง
แล้วสงสัยว่าจะติดโควิดเนี่ยผลยืนยันออกมาแล้วค่ะ
จากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์สามแห่ง
คือมีที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยที่ศิริราชพยาบาล
แล้วก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ออกมาตรงกัน
ว่าเธอไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทีนี้การตรวจซ้ำก็มาจากการที่ผู้หญิงคนนี้
เข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลแถวย่านราชบุรณะ
แล้วก็มีอาการบวมตามแขนตามขาจากโรคเบาหวาน
พอวันที่สิบสามกรกฎาคมตัวเธอก็มีอาการปอดอักเสบ
ก็เลยสงสัยไงคะว่าถ้าเกิดปอดอักเสบ
ต้องสงสัยโควิดสิบเก้าไว้ก่อน

ส่งตรวจที่โรงพยาบาลจุลาลงกรปรากฏผลออกมา
ตอนแรกเหมือนมีข่าวมาว่าติดโควิด
ทีนี้ก็เก็บเสมหะมาตรวจซ้ำผลคือไม่พบเชื้อ
ก็เลยต้องมีการเก็บเสมหะเพิ่มเติม
เพื่อส่งตรวจยืนยันครั้งที่๓
ปรากฏว่าไม่พบเชื้อนะคะคุณผู้ชม
ก็เรื่องนี้นอกจากคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชจะ

ก็ยังมีทางอธิบดีกรมควบคุมโรคด้วย
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
ก็ออกมาย้ำถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่คนก็ยังกังวลอยู่
กรณีทหารอียิปต์ว่าจะเป็น super spreader หรือเปล่า
เรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขโดยอธิบดีกรมที่เกี่ยวข้อง
ก็แถลงข่าวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกับประชาชน
ว่าสามารถบริหารจัดการแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ที่ระยองได้
แล้วก็บอกว่าทหารอียิปต์ไม่ถือเป็นซูเปอร์สเปรดเดอร์
แต่ถ้าเกิดมีการแพร่ระบาดทางกรมควบคุมโรค
ก็จะมีการจัดการเฉพาะจุดไม่ปิดพื้นที่ทั้งจังหวัดนะคะ
เพราะว่าคนทั้งจังหวัดระยองก็ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงทั้งหมด
จึงสามารถใช้ชีวิตปกติได้แต่ว่าจำเป็นต้องยกกาดสูง
ก็คือกาดห้ามตกผลของการที่ประชาชนที่ไปห้าง
แล้วเขาก็ไปตรวจมาที่บริเวณหน้าห้างแหลมทอง
มีการตั้งจุดตรวจเนี่ยผลวันก่อนออกมา
ก็ไม่พบใครติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ส่วนสถานการณ์วันนี้ค่ะที่ทางสบคแถลง
ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สี่รายนะคะ
กลับมาจากสหรัฐอารับเอมิเรตสองราย
จากอียิปต์หนึ่งรายจากสหรัฐอเมริกาหนึ่งราย
ก็มีผู้รักษาหายเพิ่มขึ้นอีกสามราย
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนภาพรวมทั้งหมดจากกรณีทหารอียิปต์
แล้วก็จากกรณีลูกอุปทูตซูดานนะครับก็ทางโฆษกสบค.
ก็มีการเปิดข้อมูลรายงานการตรวจตัวอย่างโควิด
รายงานผลการตรวจที่จังหวัดระยอง
ก็ตรวจประชาชนไปทั้งสิ้นนะครับ
ที่ห้างแหลมทองเนี่ยหมายถึงคนที่เกี่ยวข้องที่ไปห้างแหลมทองเนี่ย

ที่ใครที่ไปเซ็นทรัลระยอง สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน
ทั้งหมดรวม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก คนเนี่ยนะครับ
ก็ไม่พบเชื้อนะฮะแล้วก็ยังมีรอผลอยู่อีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง คน
สำหรับคนที่ตรวจเมื่อวานนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม

ก็รวมทั้งสิ้นตรวจไปเกือบ สองพันห้าร้อย คนแล้วนะ
ส่วนที่กรณีของลูกอุปทูตซูดาน
ก็มีการตรวจคนในกรุงเทพนะครับ
คนตรวจกันไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภา สิบสี่ กรกฎาคม
ก็ไม่พบเชื้อด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ก็เป็นข้อมูลล่าสุดจากทางสบคเขานะครับ